สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันจังหวัดนครราชสีมาถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมนะคะ
สำหรับการสูญเสียสามสิบศพผ่านมายังไม่ทันข้ามวันเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ที่จังหวัดชัยภูมินะคะประชาชนแตกตื่นเลยเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็เอาปืนเนี่ยมาวางไว้
บนเครื่องซักผ้าแล้วก็ถ่ายภาพนี้ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
และคำพูดเขาเนี่ยนะคะคำพูดเขาคือ Terminal Twenty One โคราชมาละเดี๋ยวผม
ห้างในชัยภูมิอย่าดูถูกความรู้สึกที่มีมาให้
หมาจนตรอกมันไม่มีมันไม่รู้คุณใครหรอก โอ้โหโพสต์ออกมาแบบเนี้ย
ภาพแบบนี้และข้อความแบบนี้คนที่ได้อ่านนะคะ
โดยเฉพาะคนในพื้นที่ก็กลัวค่ะกลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีกในจังหวัดชายภูมิ
เฟซบุ๊คที่โพสต์เรื่องราวนี้ออกมาชื่อว่าเฮียอาร์มมอเตอร์โพสต์ช่วงประมาณสามทุ่ม
เมื่อคืนนี้นะคะภาพที่เห็นมีปืนสั้นพร้อมแมกกาซีนวางไว้แบบนี้เลย
ถัดมาอีกสักพักนึงค่ะผู้ชายคนนี้คนเดียวกัน
โพสต์ภาพห้างเทอร์มินอลเทอร์เวนตี้วันในจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็มีข้อความเป็นภาษาวอก็คือวสองวแปดวยี่สิบสี่วหกสิบต่างๆเนี่ยนะคะ
ต่อไปชื่อห้างในชัยภูมิลงท้ายแบบนี้ค่ะ
คนเข้ามาเห็นแตกตื่นกันนะคะแล้วก็มีการแชร์โพสต์
ผู้ชายคนนี้ออกไปเป็นหมื่นครั้งชาวชายภูมิแตกตื่น
โดยเฉพาะเขาไปดูภาพโปรไฟล์คนที่โพสต์เรื่องนี้สวมเครื่องแบบทหารค่ะ
น่าตกใจไปใหญ่นี่เป็นภาพของเขาเนี่ยนะคะ
บางภาพสวมเสื้อยืดนี่เป็นภาพนี้นะ
เป็นเสื้อยืดแล้วก็ระบุที่อกด้านซ้าย

ทำให้คนชัยภูมิกลัวว่าจะซ้ำรอยที่โคราชอีกค่ะ
ชาวเน็ตค่ะปฏิบัติหน้าที่เลย
ขุดคุยจนทราบชื่อจริงนามสกุลจริง
ตำรวจทราบเรื่องแล้วกำลังไปดำเนินการ
ต่อมาทีมข่าวติดต่อไปยังตำรวจสพเมืองชายภูมิได้รับคำชี้แจงว่า
ยังพูดอะไรไม่ได้ต้องรอตำรวจชั้นผู้ใหญ่แถลงเอง
ในวันนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เราติดตามกันนะคะ